หนึ่งเรื่องมีชายคนหนึ่งแต่งกายเป็นครึ่งท่อน
เป็นการนั่งกินโจ๊กอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะก็ทำให้คนในร้านนั้นค่อนข้างจะตกใจทีเดียวไปดูเหตุการณ์กันเลยครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ขณะที่ชายคนหนึ่งแต่งกายด้วยเครื่องแบบตำรวจครึ่งท่อน
สวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงสีกากีค่าเข็มขัดของตำรวจอย่างชัดเจนนะครับ
เดินเข้าไปในร้านขายโจ๊กริมถนนที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
ก่อนจะหยิบปืนขึ้นมาเล็งไปที่ชายสวมเสื้อสีฟ้า
นี่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะฮะผลักอกด้วยจากนั้นเดินกลับออกไปครับ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ผ่านทางผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่า
ชายผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นตำรวจในพื้นที่นี่แหละครับ
ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณร้านโจ๊ก
ไปพบกับนางนวลโพศีเจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่า
คือในคลิปเกิดประมาณสักตีหนึ่งของวันที่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นก็ทำโจ๊กให้กับลูกค้าอยู่แต่ว่าก็มีชายคนนี้ฮะ
แต่งกายครึ่งท่อนของตำรวจลักษณะเมาสุราเดินเข้าไปมีปากเสียงกับลูกค้าที่สวมเสื้อสีฟ้า
ซึ่งเป็นคนขับรถสิบล้อที่เพิ่งจะมากินโจ๊กภายในร้าน
ขณะนั้นมีลูกค้านั่งกินโจ๊กจำนวนมากทีเดียวต่างก็ตกใจ
กลัวจะโดนลูกหลงนะฮะและไม่ทราบว่าชายที่ถือปืนเนี่ยเป็นใครเพราะว่าไม่แสดงตัวแต่ว่าหลังจากเถียงกันกับชายเสื้อฟ้าสักครู่หนึ่งชายแต่งกายครึ่งท่อนก็เก็บปืนแล้วก็เดินจากไปท่ามกลางความงงของชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ ล่าสุดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกระนวนรับทราบ
แล้วและรู้แล้วว่าชายคนนี้เป็นใครก็คือตำรวจนายหนึ่งครับ
กัดโรงพักกระนวลนี่แหละตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการเรียกไปสอบสวนข้อเท็จจริง
จากนั้นก็จะรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
รับทราบก่อนจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปครับ